ข่าวแรกมาดูเรื่องของเหตุฆาตกรรมโหดกันก่อนเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
มีชาวบ้านนะคะไปพบศพหนุ่มนิรนามลอยมาตามท่อระบายน้ำค่ะ
แล้วสภาพศพเนี่ยคือถูกมัดกุญแจมือไพ่หลังเอาไว้

เบื้องต้นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่น่าใช่คนในพื้นที่
เพราะไม่มีใครคุ้นหน้าเขามาก่อนเลย
มีจุดสังเกตก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยมีรอยสักเต็มแผ่นหลังเลยนะคะ
คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ที่ถูกฆ่าแล้วอุ้มมาอำพรางศพที่นี่

นำร่างผู้ตายขึ้นมาพบว่าเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
อยู่ในชุดกีฬาข้างหลังเขียนเลข๑๒
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งนัด
และถูกใส่กุญแจมือไขว้หลังยัดศพในท่อระบายน้ำ
ทางเข้าที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุษ
หมู่หนึ่งตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ศพผู้ตายมีลักษณะไว้หนวดเคราวตัดผมเกลียนด้านข้าง
ไว้ผมยาวด้านหลังท้ายถอยมีรอยสักเต็มบริเวณแผ่นหลัง
ไม่มีหลักฐานในตัวผู้ตายแม้แต่ชิ้นเดียว
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย สามถึงสี่ วัน
คาดเป็นคนจากพื้นที่อื่นถูกฆ่าแล้วนำมาทิ้งบริเวณดังกล่าว
ทีมข่าวได้ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ที่พบศพเป็นคนแรกบอกว่า
ก่อนพบศพได้ออกไปหาปลาไหลในบริเวณลำคลองดังกล่าว
โดยขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาและเหลือไปเห็นเสื้อสีเขียวอยู่บริเวณท่อ
ทีแรกคิดว่าเป็นสุนัขตายลอยน้ำแต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ถึงกับพังงะ
เพราะวัตถุดังกล่าวนั้นเป็นศพคนตายลอยอยู่ในท่อ
ส่วนศพของผู้ตายเมื่อเจ้าหน้าที่ยกขึ้นมาจากน้ำดูใกล้ไม่คุ้นหน้า
และไม่ใช่คนระแวกนี้อย่างแน่นอนคาดว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
และถูกทำร้ายร่างกายก่อนนำศพมาทิ้งไว้ใต้ท่อระบายน้ำ
เมื่อศพขึ้นอืดจึงลอยโผล่ขึ้นมา
ด้านนายจตุพรแก้วกสินอายุ สี่สิบเอ็ด ปีอาสามูลนิธิใต้เต็กตึงที่มาเก็บศพ
บอกว่าลักษณะของผู้ตายจุดสังเกตคือ
มีรอยสักเต็มหลังเป็นรอยสักเสือคาบดาบมังกรและใยแมงมุม
ซึ่งตัวเองก็เป็นคนในพื้นที่ไม่เคยเห็นผู้ตายมาก่อน
คาดว่าถูกนำมาทิ้งอำพรางเพื่อรับตาคน
เพราะถนนเส้นนี้ค่อนข้างเปี่ยวอยู่ในสวนปาม
ไม่มีกล้องวงจรปิดถนนเป็นลูกรัง
สามารถทะลุออกเส้นทางหลักมุ่งหน้าเข้าเมืองนครศรีธรรมราชได้

มีร่องรอยถูกทำร้ายด้วย

เป็นรอยสักเป็นสักเป็นแผ่นเลยด้านหลัง
แล้วก็ ไปจุกอะเหมือนใกล้กับทรงผมเนี่ย
แล้วก็เป็นยาวมาด้านหลัง
น่าจะอำพลางเพราะว่าใส่กุญแจมือด้วย

ครับน้ำน้ำมันก็ปกติอยู่อย่างนี้
เบื้องต้นตำรวจสพชะเมาสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
ถูกอุ้มมาจากที่อื่นโดยใส่กุญแจมือไขว้หลังเพื่อไม่ให้ขัดขืน
ก่อนจะนำไปยังที่เกิดเหตุแล้วจ่อยิงจนเสียชีวิต
จากนั้นคนร้ายก็นำศพไปยัดไว้ในท่อระบายน้ำเพื่ออำพราง
ส่วนคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสองคนโดยใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะสำหรับก่อเหตุ
ซึ่งจะเร่งสืบสวนสอบสวนว่าผู้ตายเป็นใครเพื่อหาสาเหตุการตาย
และติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนใครเป็นญาติสามารถติดต่อตำรวจสภ.ชะเมาได้ทันที
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ใครที่สงสัยว่าเป็นคน
มีรอยสักรูปเสือคาบดาบมังกรแล้วก็ใยแมงมุมนะคะมีการประกาศตามหาคนหายที่ไหนอย่างไร
อย่าลืมติดต่อไปได้นะคะที่ตำรวจสพชเมาค่ะ